กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณยายแจ้วนะครับจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
จะใช้เวทีอันนี้ให้เป็นโอกาสพลิกวิกฤตของพวกเขาให้ได้นะครับจะได้มีทุนเพื่อที่ไปเป็นการศึกษาของหลานหลานทั้งคู่นะครับ
และอีกจำนวนนึงนั้นก็เพื่อที่จะไปต่อลมหายใจให้กับคุณยายได้รักษาดวงตาที่ใกล้จะมืดมิดเต็มทีแล้วนะครับ
เรามาเอาใจช่วยกันกับการตอบคำถามให้ถูกเพียงสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ถ้าตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
แล้วตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณยายแจ้วนะครับอยู่ทางด้านหน้าผมแล้วทั้งสี่ท่านนะครับ

นั่งกันสบายเลยยายจ๋าตาจ๋าต้องเล่นเกมแล้วนะเกมนี้หนูมีค่าสำคัญมากนะลูกจะช่วยเหลือคุณยายกับคุณตาให้ได้นะลูก
ถ้าเผื่อว่าพร้อมแล้วผมจะขอเลือกให้คุณยายแจ้วขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ยายรักเขามากยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กชีวิตนี้ยายก็จะสู้เพื่อเขาอะทุกวันนี้ยายก็กลัวว่าถ้าเกิดยายน่ะ
ทำมาหากินอะไรไม่ได้ หรือเดินเหินอะไรไม่ได้เนี่ยเป็นโรคที่อยู่ประจำตัวเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแลเขาแทนยาย
กลัวเขาไม่ได้เรียนหนังสือถ้าเกิดเขาไม่มียายอะ ไม่ว่ายังไงยายกับตาก็จะต้องสู้จนหมดลมหายใจไปทั้งคู่น่ะเพราะว่าสงสารเขารักเขา
ยายจ๋าสบายนะยายไม่ต้องกังวลเรื่องตัวหนังสือนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะช่วยอ่านให้นะครับแต่ว่าที่ยายออกมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ด้วยกันห้าเรื่องคุณยายแจ้วจะต้องเลือกเพียงหนึ่งเรื่องก่อนที่จะตอบเป็นข้อแรกนะครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมเรามาดูห้าเรื่องไปพร้อมๆกันทางด้านหน้านี้เลยครับ
คำถามทั้งหมดมีห้าเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา

รูปทรงเลขาคณิต

ธนบัตร
หลานเอาใจช่วยคุณยายด้วยนะลูก
คุณยายกำลังเลือกเรื่องที่จะตอบคำถามนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูดูนะว่ายายเล่นยังไงเดี๋ยวหนูต้องออกมาเล่นด้วยนะลูก

คุณยายแจ้วจะเลือกตอบเรื่องไหนครับ
จังหวัดนครราชสีมา
คุณยายแจ้วเลือกตอบจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ยายจ๋า
ยายอยู่ที่โคราชนี่มา

ที่ พระพุทธบาท

ย้ายไปนู่น ปัจจุบัน
อยู่อำเภออะไรนะครับ

อหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

อำเภอ
ใดในจังหวัดนครราชศรีมา
ที่มีพื้นที่มากที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่ง อำเภ

ตัวเลือกที่สอง

ตัวเลือกที่สี่

ชัย
จังหวัดนครราชศรีมา

มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ

คำถามอยู่ที่ว่าอำเภอ

ที่มากที่สุดนะครับ ยายก็

ยายไม่ค่อยได้ไปไหนวัน

ปากช่องครับ

ยายต้องเลือกว่าจะให้ใคร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาละค่ะ
คุณยายแจ้วเลือกตอบจังหวัดนครราชสีมานะครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สองนะครับ แล้ว
คุณยายจะเลือกให้คุณตาระ
ขึ้นมาตอบคำถาม
ในเรื่องใดครับ

นิด

ยายแจ้วเลือกเรื่องธนบัตรให้กับ

ละขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สองครับ
คิดว่ายายเลือก
คำถามเรื่องนี้ให้ทำได้ไหมครับ
ก็พย

ด้านหลังของ

ร้อยบาท จะมีการ
พิมพ์เลขห้าร้อยไทย
ไว้ตรงส่วนใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง มุมซ้ายด้านบ
ตัวเลือกที่สองมุมซ้ายด้านล่าง
ตัวเลือกที่สามมุมขวาด้านบน
น ตัวเลือกที่สี่มุมขวาด้านล่าง
ผมว่า

ไปพร้อมกันนะครับ

คุณยายแจ้วเลือกตอบจังหวัดนครราชสีมานะครับ

ขอให้ข้อนี้เป็นคำ
ตอบที่ถูกต่อไป
ตาต้องเลือกแล้วครับว่าจะให้ใคร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชีวิตเป็นคนต่อไปแล้ว
คุณตาจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไอซ
ขึ้นมาตอบคำถามครับ
ระหว่างเรื่องรูปทรง
เลขาคณิต
ยัญชนะ และหนังสือพิมพ์ไทย
รัฐ พยัญชนะครับ
คุณตาละเลือกเรื่องพยัญชนะให้

ฉะนั้นลูกคำถามสำหรับ

อยู่หลังพยัญชนะ
ใด มีสี่

ตัวเลือกที่สอง ช.

ตัวเลือกที่สาม

ตัวเลือกที่สี่ ทอผู้
เท่า ช้างวิ่งหนีชอชูรามสี
เชอคู่กันยอหญิงสุภาโรชดา

นะจะมีตัวซอโซ่

ดอชดา
ทอผู้เท่า

ข้าวโพดเฒ่า
น้องไอซ์เลือกตอบ
ทอผู้เท่านะครับ

จริงเลยลูกเอ้ย

มาตอบเรื่องอะไรต่อไปลูก
ระหว่างเรื่องรูปทรงเลขาคณิต

เอาเรื่องไหนดี

คณิตค่ะ รูปทรงเลขาคณิตนะครับ

หนูรู้จักไหมลูก

เนี่ยอย่างเช่นผลส้มมาลูกส้ม

เขาก็เรียกว่าทรงกลมใช่ไหมลูก

เกมกันนะลูกคำถาม

ในภาพนี้ มีรู
ปวงกลมทั้งหมดกี่รูป

ป ตัวเลือกที่สองสี่รูป
ป ตัวเลือกที่สาม

ตัวเลือกที่สี่ หกรูปครับ
ชา

นับเลยลูกชี้ได้เลยมีกี่รูป

อกตัวเลือกที่สองสี่รูปครับ

คุณยายแจ้วเลือกตอบจังหวัดนครราชสีมานะครับ

มาช่วยต่อลมหายใจและต่อชีวิตให้กับ

คู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ใจช่วยกันนะครับว่าเขาจะสามารถ

น้องออมไหนน้องออม